นะฮะก็ฝ่ายหนึ่งไปทวงเงินจากพี่
บาทไม่คืนสักทีก็มีเรื่องปัญหาปากเสียงชกต่อยกัน

ฝ่ายนี้ก็เลยเอามีดจ้วงแทงไส้ทะลัก
อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตจากเงินสองร้อยบาทติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นภาพนาทีฆ่าชายเดินถือมีดตามกระทืบและใช้มีดฟันคู่กรณีที่ถูกแทงจนไส้ทะลักนอนจมกองเลือดท่ามกลางเสียงตะโกนห้ามปรามของชาวบ้านแต่ห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้เพราะห่วงนั้นอารมณ์ถึงขีดสุดก่อนจะจบลงที่ความตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ตำรวจสภ.เมืองเลยรับแจ้งเหตุฟันกันจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบสองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ที่นั่นพบร่างนายอัครพลปากคำหรือบาสวัยสามสิบเจ็ดปีมีบาดแผลชะกันถูกมีดฟันแทงเข้าที่ท้องจนไส้ทะลัก
และมีบาดแผลที่แขนอีกหนึ่งแผลจึงรีบหามส่งโรงพยาบาลแต่ทว่าแพทย์ยื้อชีวิตไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีและไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายแสงดาววัยห้าสิบสองปีถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะและบริเวณใบหน้าเป็นแผลลึก
อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
ตำรวจสอบปากคำญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายได้ความว่านายแสงดาวกับนายบาสเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนเกิดเหตุนายแสงดาวมาทวงเงินจากนายบาทที่ยืมไปสองร้อยบาท
แต่นายบาทไม่มีเงินคืนให้ทำให้ทั้งสองคนเกิดมีปากเสียงชกต่อยกัน
ห่วงนั้นนายบาสคว้ามีดมาฟันเข้าที่ใบหน้านายแสงดาวจนเลือดไหลอาบ
ทำให้แสงดาวโมโหมากขึ้นวิ่งกลับไปที่บ้าน
คว้ามีดยาวมาฟันที่แขนในบาสหนึ่งครั้ง
และแทงเข้าที่ท้องจนไส้ทะลักล้มฟุบลงไปนอนแน่นิ่ง
ก่อนที่จะถูกกระทืบและฟันซ้ำอีกตามที่ปรากฏในคลิป
ถือมีดไล่กันมาก็เลยมาล้มตรงนี้ ไอ้คนที่ตายน่ะฟันเขาก่อน เออไอ้นี่โมโหเลือดขึ้นหน้ามันก็แทงชั่ว นอนถึงตื่น ฝั่ง นู้น ไม่กลัวรี่เลยมันเนี่ย ฟันเขาก่อน ครับ แล้วตอนนั้นคุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ นอนอยู่ฝั่งตรง ข้าม แล้วไม่ออกมาห้าม เพราะต่างคนต่างถือมีด เออ
หลังถูกจับกุมตัวตำรวจนำนายแสงดาวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก่อนนำตัวมาสอบสวนแสงดาวบอกว่าดื่มเหล้ามานิดหน่อย
ทำไปเพราะโมโหทวงเงินไม่จ่ายแถมยังโดนทำร้ายจึงป้องกันตัว
ขอโทษนะครับ เพราะว่ามัน ก็เขาทำก่อนมันก็โมโหนะครับ
มันก็ ป้องกันตัวเองไงครับมันก็ ถ้าไม่ป้องกันตัวเองก็อาจจะ
คือเขา ฆ่าแล้ว เหตุการณ์นี้สร้างความเศร้าใจให้กับญาติ
เพราะที่ผ่านมาทั้งสองคนรักกันมากมีอะไรก็แบ่งปันกัน
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเงินแค่สองร้อยบาทจะทำให้ฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน